เดาว่าเสียงแบบนี้เป็นเสียงงูเห่าไหม
ปรากฏเหลือไปเห็นเป็นช้างนะคะ
แล้วนอนแบบลักษณะทุรนทุรายแล้ว
เนี่ยคุณผู้ชมคะโอ้โหภาพมันน่าเวทนาจริงลูกช้างป่า

นอนตายนะคะอยู่ในสวนทุเรียนของนายกินรีใจดีค่ะ
อยู่ที่อำเภอแก่งหางแมวที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ
พระสงฆ์นะคะท่านมาจากสำนักสงฆ์อ่างเขาละโมก
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสักห้าร้อยเมตรค่ะ

ตอนนั้นได้ยินเสียงคล้ายงูเห่ากำลังส่งเสียงขู่
มองไปตามเสียงปรากฏว่าเห็นลูกช้างตัวนี้กำลังดิ้นแบบทุรนทุราย
ลักษณะเหมือนได้รับบาดเจ็บสาหัส

ชาวบ้านเนี่ยก็ไปประสานเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือในให้มาตรวจสอบ
แต่ลูกช้างป่าสิ้นใจไปก่อนคุณผู้ชม
โอ้อะลองฟังเสียงท่านค่ะ ที่มาเจอยังไงครับหลวงพ่อ ก็เขาเขาเขาเขาร้องเสียงดังนะเหมือนหายใจ ฟึดฟัดฟึดฟัดเหมือนงูเห่าอะเข้าใจ
เป็นงูอยู่พอดีมีไอ้อะไรนะหมาสองตัวมันเห่า เอ๊ะทำไมมันนูนๆมันไม่ใช่งูแล้วมันใหญ่ ไม่ ยังไม่เห็นยังไม่เห็น ยังมัวมัวๆอยู่เพราะไกล อืม ไม่เห็นหลังเขาใช่ไหมฮะ อืม
อ่า แต่หมามาก่อนหน้ามันก็มุดไปทางโน้นแล้วเสียงมันดังเหมือนงูเห่าอะ ใช่ไหม แล้ว มือนึกว่ามันจะเห่าใส่หมางูเห่าที่มันค้าง อืมเสียงก็ หายใจ ใช่ไหม
หมาไปเห่ามันใช่ไหมเข้าใจอย่างนั้น
แต่พอใกล้อ้าวทำไมมันใหญ่

แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าแม่มันจะอยู่หรือเปล่า

โหคุณคิงคือสรุปแล้วเสียงที่พระท่านบอกว่า

กลายเป็นน่าจะเป็นเสียงลมหายใจของเจ้าลูกช้างป่าตัวนี้
แล้วมันกำลังจะสิ้นใจไง

ทีนี้เจ้าหน้าที่มีการตรวจสอบเบื้องต้นคุณผู้ชมครับปรากฏว่า
ตรงช่วงท้องมันป่องเยอะคุณคิง
คุณผู้ชมปองแบบผิดสังเกต

ทีนี้มีแผลถูกกระสุนปืนยิงบริเวณช่วงลำคอด้วยนะคะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ยืนยันแล้วนะว่าบาดแผลมันไม่ได้ลึก
ฉะนั้นไม่น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ตาย
แต่สันนิษฐานแบบนี้ว่าเจ้าช้างป่าตัวนี้อาจจะถูกสารพิษ
หรือว่ากินพืชบางอย่างจนทำให้ร่างกายได้รับสารพิษมากเกินขนาด
เดี๋ยวจะมีการทำย้ายซากช้างนะคะ
ผ่าพิสูจน์หาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ
น่าสงสารมากเลยนะไม่รู้ว่าเพราะอะไรทำให้เขาต้องมาล้มอยู่แบบนี้นะฮะ